คุณแม่ท่านนี้คุณผู้ชมครับ รับข่าวว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แล้วอยู่กันสองคนขอร้องกู้ภัยช่วยแม่หน่อย
จัดงานศพให้ลูกสาวแม่ด้วยแล้วก็พาแม่ไปดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมข่าวนี้บีบหัวใจจริงฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกสาวของคุณแม่ที่ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เสียชีวิต
เห็นไหมครับมอเตอร์ไซค์กำลังจะข้ามไปยังจุดกลับรถแล้วโดนชนครับ
โมงครึ่งครับวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพตรงนี้คือจุดกลับรถหน้าโรงเบียร์แปดริ้วอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
จับภาพช่วงที่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ขี่ย้อนสอนจะข้ามไปที่จุดกลับรถ
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะของนายมาโนธดิตริยกุลอายุห้าสิบหกปี
เป็นพ่อค้าตลาดบ่อบัวขับตรงมานะครับเขาจะกลับบ้านแล้วพุ่งชนเต็มแรง
ทำให้นางสาวขออภัยครับทำให้นางพิมพันธ์พวงสุวรรณอายุห้าสิบสองปี
คนซ้อนท้ายเสียชีวิตทันทีส่วนนายสมพงศ์ผลเทศอายุสามสิบห้า
สามีคนขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
และเมื่อวานนี้นะครับนางพานีโสนมัยอายุแปดสิบสี่
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตมาขอให้กู้ภัยฉะเชิงเซาพาแม่ไปหน่อย
พาแม่ไปรับศพหน่อยแล้วจัดพิธีศพให้ลูกสาวแม่หน่อยได้ไหม
แล้วก็เคลื่อนร่างจากโรงพยาบาลพุทธโสธรไปยังวัดชุมโพธยาราม
อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ชาปนกิจในวันเดียวกันนั้นเลย

ดูสิฮะดูดูคุณยายพานีมาแล้วนะครับ
คุณยายพานีมาถึงตรงนี้เห็นที่ท่านนะครับพูดเนี่ย
คือท่านบอกว่าไปดีนะลูก ให้ลูกไปสบายไม่ต้องห่วงแม่
เป็นประโยคสุดท้ายของคุณแม่อายุ แปดสิบสี่ ปีครับ
ที่พูดกับร่างของลูกสาวที่อยู่ในโรงศพแล้ว
คุณยายพานีเล่าบอกว่าพอลูกเสียชีวิตนะครับ
โอ้โห ที่บอกว่าไม่ต้องห่วงแม่แล้ว
ก็อยากจะพูดให้ลูกสบายใจนะครับต่อหน้าโรงศพลูก

เพราะท่านอยู่กับลูกสาวนะครับอยู่กันสองคน
ลูกสาวจะดูแลทุกอย่างหุงหาอาหารให้พาไปโรงพยาบาลนะครับ
พอลูกมาตายจากไปแล้วแม่จะทำยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
วันเกิดเหตุนะครับก็แม่อยู่ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
ได้ยินเสียงแต่ไซเลนผ่านไปผ่านมา
มารู้ว่าไอ้เสียงไซเลนที่มันผ่านไปผ่านมา
ไปรับลูกแม่เมื่อเจ้าหน้าที่มาสอบถามนะครับ
ถึงเรื่องการจัดงานศพเธอบอกเธอเธอไม่มีกำลังหรอก
ก็ขอให้นักกู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเซาช่วยจัดการให้หน่อย
แล้วก็ช่วยมารับเธอออกไปทีไปที่วัด
ไปส่งดวงวิญญาณลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนนี้หน่วยงานต่างที่ทราบเรื่องนะครับ
มอบเงินช่วยเหลือพวกค่าทำศพนะครับ
นี่มาจากไหนบ้างอะสำนักงานประกันสังคมใช่ไหมเมื่อสักครู่
แล้วก็ เงินสงเคราะห์แล้วก็เงินชะลาภาพจำนวนหนึ่งให้กับคุณยายพานี
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราก็มานะครับ
ก็มีการประสานไปยังบ้านพักคนชราบางแคนะครับ
คุณคุณยายพานีบอกว่าถ้าบ้านบางแคเนี่ยเดี๋ยว

ขอตัดสินใจก่อนตัวคนเดียวแล้ว
ว่าว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ
ยังไงฝากดูคุณยายด้วยครับ